เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ตอนแรกเนี่ยมีอยู่สามชั้นเขาก็ก่อขึ้นไปอีกห้าชั้น

แล้วมีเด็กผ่านตรงนั้นพอดีมันถล่มลงมาทับเด็ก
เด็กเนี่ยอายุแค่หนึ่งขวบสามเดือนคือเด็กตัวเล็กมาก
พอทับเด็กตอนแรกเด็กอาการบาดเจ็บนะคะ

เนี่ยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่
บ้านท่าพรุตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เป็นอิดบล็อกนะคะที่เขาก่อขึ้นมาห้าชั้น
ก่อเพิ่มจากเดิมที่มีอยู่สามชั้น
แล้วมันมาทับร่วงลงมาทับเด็ก
เด็กชายนพัศกรหรือน้องอิสฟาเรเดนอายุหนึ่งขวบสามเดือน

เขาก็รีบพาส่งโรงพยาบาลกระบี่
แต่สุดท้ายเช้าวันนี้น้องเสียชีวิตเลยค่ะ
คุณหมอบอกว่าน้องบอบช้ำภายในอย่างรุนแรง

ตัวนิดเดียวฮะใช่ค่ะคือโดนแล้วมันมันเป็นชั้นที่สูงด้วยไงที่ร่วงลงมา

คุณยายของเด็กค่ะคุณยายพิมพาศรีวิสัยอายุสามสิบแปดนะคะ
ก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุพ่อกับแม่ออกไปทำงาน

น้องอยู่กับคุณยายเนี่ยสองคน
ก่อนเกิดเหตุตัวยายก็เดินอยู่หน้าบ้านนะคะ
หลานหัดเดินได้ไม่นานชอบเดินตามหลังยายนี่แหละ
เดินตามหลังเป็นประจำช่วงเกิดเหตุ
ยายก็หันกลับมาดูอ้าวทำไมหลานไม่เดินตามมาข้างหลัง

หลายก้อนที่กำลังก่อเป็นชั้น ร่วงลงมาทับร่างหลานชาย
หลานร้องเสียงดังเลยนะคะ
ซึ่งอิดบล็อกที่ร่วงลงมาเป็นแผงที่เขาทำเป็นกำแพงขึ้นไป

แล้วคือพอเขาก่อขึ้นไปมันยังไม่แห้งดี
มีการเอาไม้ไผ่สักสองเมตรครึ่งมาค้ำยันเอาไว้
คาดว่าไม้ที่เอาไปค้ำยันนะคะมันหลุดด้วย
ก็เลยร่วงลงมาถล่มลงมาทับหลาน
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้าน

ด้านข้างของบ้านกำลังต่อเติมเป็นกำแพงขึ้นไป
จุดเกิดเหตุเป็นส่วนหน้าบ้าน
กองอิดเป็นสิบสิบก้อนคือแตกหักร่วงลงมา
กองอิดเป็นอิดที่ถูกก่อขึ้นมาเป็นกำแพง
สูงจากพื้นสักประมาณเมตรกว่าถล่มลงมา
บล็อกที่ถล่มลงมาคือชั้นที่สี่ถึงแปดค่ะ

ชั้นที่หนึ่งถึงสามเนี่ย ไม่ได้ถล่มลงมาด้วย

มันร่วงลงมาก็คือศีรษะของเด็กนิดเดียวฮะอายุเท่านี้